ล่าสุดก็ได้มีงานแถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเปิดตัวนักแสดงนำของเรื่อง
ซึ่งได้หนุ่มหล่ออย่างเวียสุกลวัฒน์มาร่วมทีมและร่วมเล่นหนังผีเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ตอนให้แฟนหนังได้ชมกันนะคะ ซึ่งได้มีการรวมตัวนักแสดงนำของเรื่องมาถ่ายโปสเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์กันอย่างพร้อมเพรียง นำโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ ดาต้าดารัญชรัตน์ เจสซี่เมฆวัฒนา เบสณัฐสิทธิ์ ยศนัสรุต บุกโกะธนันพันธ์ ยิปโซอาริกันตาค่ะ โดยภาพยนตร์ทั้ง สาม ตอนนะคะ ได้ใหญ่อมาตย์ นนท์อนนท์และจอร์จธาดาสาม สาม
ช่างภาพฝีมือดีของเมืองไทยมาลั่นชัตเตอร์จัดภาพสวยๆในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นนะคะผู้กำกับและนักแสดงนำของเรื่องก็ได้มาร่วมพูดคุยเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยถึงเรื่องราวทั้งสามตอนที่จะเชื่อมโยงกันจนนำไปสู่เหตุการณ์หลอนๆที่ไม่คาดคิดในช่วงวันสงกรานต์ค่ะ
โดยจะมีทั้งเรื่องดราม่าของคู่รักความผูกพันของกลุ่มเพื่อน
ซึ่งถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
และเตรียมใช้ให้ได้ชมกันรับเทศกาลสงกรานนี้แน่นอนค่ะ
เราก็ลงทุนมากนะครับ เราก็ สามสตูเลย ค่ะ

แล้วก็มีถ่ายรวมอีกทีหนึ่ง สิบสอง

แล้วก็เรื่องสิบสองก็จะเป็นตลกสนุกสนานเฮฮากันไป
แล้วก็ สิบสาม ก็จะแตกต่างไปอีกอันนึงคือเป็น โรแมนติก
เรารู้สึกว่าเป็นช่วงที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะ
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะแล้วก็มี ผู้ที่
ทั้งแบบว่า บาดเจ็บไปมีเสียชีวิตไป
แล้วก็เราก็อยากจะแบบว่าสื่อให้เห็นว่าในช่วงนี้มีคนเสียชีวิตนะ
แล้วเขาคนที่อยู่ข้างหลังเป็นยังไงแล้วคนที่จากไปเป็นยังไง